ทีนี้รู้จักหมูแคะไหมคะหมูแคระหมูแคระเป็นสัตว์ประเภทใหม่นี่นี่นี่
ตอนนี้เขาฮิตมากเลยนะคะมันขี้อ้อนเห็นไหมเลี้ยงง่าย
แล้วทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมได้ดีอะค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าที่นี่เป็น
เลี้ยงหมูแคระไปแล้วนะคะแล้วกลายเป็นอาชีพเสริมเพิ่ม
รายได้ในช่วงโควิดระบาดแบบนี้พิษเศรษฐกิจด้วยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาเมื่อก่อนเขามีอาชีพคือจัดหา
งงานให้กับโรงงานทีนี้โรงงานก่อนหน้านี้ก็เจอพิษเศรษฐกิจ
มาผสมกับพิษโควิดโอ้ปิดกันเป็นแถว แรงงาน ใช่ฮะ
ก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการแล้วทีนี้ก็ผันตัวเองค่ะนี่แหละ
ซึ่งเป็นสัตว์ทดลองเป็นสัตว์ที่เขาทดลองศึกษาเปลี่ยนไทย
อวัยวะของเวียดนามหมูพันนี้นะต่อมาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
นำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อจนเป็นหมูแคระ ก็เลยตัดสินใจ
พอศึกษาเสร็จแล้วมีความรู้มีข้อมูลและตัดสินใจ
ลองเลี้ยงค่ะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปจนกระทั่งกลายเป็นหมูจิ๋ว
คือเป็นที่นิยมมาก แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ย ใช่ใช่
ทายซิน้ำหนักตัวเท่าไหร่ไม่เกินแปดกิโลกรัม
มันแคระจริงมันเป็นพันจิ๋วจริงนะคะ
ส่วนเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยคุณปุ้มเนี่ยนี่คุณปุ้มนะคะ
คุณนินนาลาสวัสดิถาวรสกุลเล่าบอกว่ามันเลี้ยงง่ายกินง่าย
มันกินอะไรรู้ไหมกินผักกินรำเป็นอาหาร
น้องหมูพันนี้ชอบอาบน้ำผลดีของการอาบน้ำ
แล้วก็กินอาหารจำพวกผักเนี่ยก็เลยทำให้หมูมันสะอาดไม่มีกลิ่นสาบค่ะ
ที่สำคัญน้องหมูพันนี้ฝึกง่ายค่ะรู้ภาษาขี้อ้อนสั่งอะไรก็ทำนะคะ
เขาบอกเหมือนสุนัขอะ ใช่เห็นตัวเล็กแบบนี้ค่อนข้างอายุยืนด้วยนะคะ
อยู่ที่สิบปีผสมพันธุ์ได้สักประมาณห้าถึงเจ็ดเดือน
โดยแต่ละครั้งจะให้ลูกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัว
ส่วนราคาเริ่มต้นตัวละ สองพัน จนถึง สามพันห้าร้อย บาทสำหรับลูกหมูหนึ่งเดือน
ใช่คุณปุ้มยังบอกด้วยนะคะว่าคือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นโอกาสทองเลยนะคะ
ขยายพื้นที่เลี้ยงอีกแห่งที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรี
ก็ตอนนี้คนรักหมูเนี่ยเขาต้องการกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนใครที่สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะ